คุณผู้ชมคะมาดูกรณีด็อกเตอร์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ก่อเหตุยิงใส่ผู้บังคับบัญชา

แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
คือคนวิจารณ์การกรณีดรที่เกาะเหตุคนนี้
ก่อเหตุเสร็จเดินออกไปจากมหาวิทยาลัย

ได้มีการประสานกับญาติดรที่เกาะเหตุ

เพราะว่ามีภาพเป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้ขณะก่อเหตุนะคะ

บันทึกภาพดรวัญชัยดันัยตโมนุษย์
นักวิชาการด้านการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
ขณะเดินออกจากอาคารพุทธวิชาลัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ซึ่งเป็นสำนักศิลปะและวัฒนธรรมสอนด้านพุทธศาสนาสถานศึกษา
ก่อนที่จะขับรถยนต์หมายเลขทะเบียน สองกไก่พพาน เจ็ดสองหนึ่ง กรุงเทพมหานครหลบหนีไป
หลังขึ้นไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงใส่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชัย ชัยสงคราม ประธานสาขาวิชาการศึกษา
และดรนัทพล ชุมวรถายี ประธานสภาคณาจารย์
และข้าราชการมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครจนเสียชีวิต
ขณะคุมสอบนักศึกษาปริญญาโทเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้เดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมระบุว่าเบื้องต้นพุ่งประเด็นไปที่ความขัดแย้งส่วนตัว
จากผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตได้มีการร้องเรียนเรื่องปัญหาคุณวุฒิเกี่ยวกับการสอน
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับทางสถาบันซึ่งผู้ก่อเหตุได้มีการเตรียมการเอาไว้แล้ว
เนื่องจากเมื่อสัปดาห์ก่อนผู้ก่อเหตุได้มีการสอบถามกำหนดการสอบของนักศึกษาภาคปริญญาโทภาคนิพนธ์จากทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำอาคารที่เกิดเหตุด้วยค่ะ ก่อนเกิดเหตุเท่าที่ทราบนะฮะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้
พร้อมกันนี้พลตำรวจโทสานิตได้สั่งให้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเตรียมอนุมัติออกหมายจับ
เวลานี้ทางทีมงานสอบสวนก็กำลังอยู่ระหว่างออกหมายจับ
ซึ่งคาดว่าคงจะได้เร็วนี้
ส่วนทีมงานสืบสวนก็ ติดตามเร่งรัด
ในการดำเนินการติดตามจับกลุ่มโดยเร่งด่วนแล้ว
ก็เชื่อว่าน่าจะได้ตัวภายในเร็วนี้
ก็อยากจะฝากท่านอาจารย์ที่ได้กระทำผิด
ก็ขอให้ท่านมามอบตัว
เพื่อเพื่อจะได้ มีข้ออะไรที่จะชี้แจงแถลงไขถึงมูลเหตุ
ส่วนบรรยากาศที่ตำรวจนครบาลบางเขน
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูได้นำร่างของผู้เสียชีวิต

ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้เดินทางมาดูร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
พร้อมทั้งให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เพื่อหาสาเหตุการสังหารในครั้งนี้ค่ะ